ดูด้านหลังเราสองคน แล้วดูเลยหมึกยักษ์สยอง ใครหลายคนที่ ใช่ฮะ เออ
ชอบเล่นหมึกยักษ์ส่งข้อความบอกเราหน่อย คุณไปเล่นแล้วคือความหวาดเสียวเขาบอกมันหวาดเสียวมาก
ใช่ฮะหรือเครื่องเล่นหวาดเสียวต่างๆนะฮะในสวนสนุกไม่ว่าจะเป็นสวนสนุกถาวรหรือว่าสวนสนุกที่จัดขึ้น
คุณผู้ชมฮะมันเป็นเหตุการณ์ใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับเพราะว่าสวนสนุกแห่งหนึ่งจัดขึ้นแบบไม่ถาวรนะเป็นการจัดชั่วคราวช่วงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมในพื้นที่ใต้สะพานพระรามแปด
ปรากฏว่าเกิดเหตุระทึกฮะหมึกสยองเวียงหนวดหลุดกระแทกพื้นแล้วก็คนที่เล่นก็กระแทกพื้นลงมาด้วยบาดเจ็บกันหลายคน
นะฮะคุณผู้ชมฮะจริงงานนี้มันจะจัดขึ้นต้นปีบ้างแหละปลายปีบ้างแหละถือว่าเป็นเทศกาลแห่งความสนุกสนานเลยนะครับ
ปรากฏว่าจัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมใต้สะพานพระรามแปด
เขาถ่ายคลิปบรรยากาศเดินเที่ยวในงานเห็นไหม

คือเขาจะมีเครื่องเล่นหลายเครื่องเล่นอยู่ในงาน

เครื่องเล่นจะขึ้นแต่ละเครื่องหกสิบบาทเท่านั้นเอง
คุณผู้ชมเครื่องเล่นก็มีม้าหมุนมีเครื่องเล่นเบาเด็ก

ไลท์ส่วนใหญ่ที่นิยมไปเล่นเครื่องเล่นต่างที่หวาดเสียวนะคุณนะ
ก็จะมีเครื่องเล่นเช่นชิงช้าสวรรค์หวัดเสียวน้อยหน่อย

ม้าหมุนเอ่ยทาซานเอ่ย
และไฮไลท์สองอันดับที่หวาดเสียวก็คือ
หมึกยักษ์ หมึกยักษ์และเสี่ยงอันดับหนึ่ง ใช่
อันดับหนึ่งก็คือพึ่งน้อยหรือว่าพึ่งบิน
คุณผู้ชมฮะไปดูพึ่งบินก่อน
เพราะว่าเป็นเครื่องเล่นที่หลายคนบอกอุ้ยมันเบี่ยงซะเสียวเหลือเกินนะฮะ
ให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้หน่อยนะครับ
นี่ฮะมีคนแชร์เสียงน้องกับแรงเหวี่ยงมันเสียวมาก
บอกว่าพึ่งน้อยพึ่งบิน

ของสวนสนุกแห่งนี้เลยที่ทุกคนอยากไปเล่น
แต่เจ้าพึ่งบินไม่ได้เกิดอุบัติเหตุนะครับ

เพราะว่าเจ้าหมึกยักษ์ที่ชื่อว่าเครื่องเล่นโปลิโป
ปรากฏว่าเจ้าหมึกยักษ์เกิดอุบัติเหตุฮะ
เครื่องเล่นหมึกยักษ์ที่มีหนวดหมึกลักษณะเป็นแขน
ยืดออกมาจากจุดหมุนนะฮะ
แขนแต่ละแขนมีกระเช้าที่นั่งสี่ตัว

จึงมีคนนั่งแปดคน

แล้วคนถ่ายไว้ได้เยอะแยะเลยนะฮะ
ว่ามันเกิดอุบัติเหตุกับเครื่องเล่นนี้

คือไม่มีใครถ่ายคลิปจังหวะที่มันจะได้นะ

แต่ว่าส่วนใหญ่ถ่ายคลิปได้หลังจากเกิดเหตุการณ์แล้วนะฮะ
คนที่ถ่ายคลิปนี้อยู่บนชิงช้าสวรรค์

ข้างล่างเกิดอะไรกันขึ้นหนวดปลาหมึกมันหลุดไปที่นั่งมันหลุดไป
ทำให้คนตกกระแทกหลายคนก็เป็นห่วงแล้วก็มีคลิปจากข้างล่าง
คุณขวัญดูสิเนี่ยคลิปจากข้างล่างที่คนวิ่งกรูไปดูนะฮะ
ว่าเกิดอะไรกันขึ้นนะครับเหตุการณ์นี้มีคนเจ็บจริง
ใช่มีคนเจ็บสามคนนะคุณผู้ชมเพราะว่าอย่างที่บอกแหละ
เครื่องเล่นปลาหมึกหลายคนอาจจะเคยเล่นมันไม่ใช่แค่หมุนอย่างเดียว
แต่มันทั้งขึ้นทั้งลงแบบนี้ด้วยนะแล้วมันก็เหวี่ยงไปแบบนี้
หลายคนชอบความท้าทายไปเล่นกันแล้วเหตุการณ์ครั้งนี้เลยทำให้คนเจ็บสามคน
เป็นเด็กหญิงอายุสิบสี่ปีแค่นั้นเองแล้วก็มีหญิงสาวอายุยี่สิบสี่ปี
ชื่อนางสาวปิยวัลจันสีนะคะอีกคนนึงค่ะชื่อนางสาวธัญญารัฐพลอยดี
อายุยี่สิบเก้าปีก็ทั้งหมดเนี่ยถูกส่งตัวไปโรงพยาบาล
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็ปลอดภัยแล้วนะคะมีเรื่องของอาการเคล็ดขัดยอกนั่นแหละ
ทีนี้คุณผู้ชมคะคือมีวินมอเตอร์ไซค์คนหนึ่งที่เขาอยู่ในเหตุการณ์
พระรามแปดมันยางระเบิดเพราะเขาได้ยินเสียงดัง
ตรงงานมันมีเสียงคนตะโกนโวยวายล่ะ
โดยเฉพาะอยู่ตรงบริเวณจุดเล่นไอ้เครื่องเล่นหมึกยักษ์อันนี้แหละ
จึงรู้ว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ที่ผมได้ยินเสียงนะเสียงมันดังมากดังคึ้มแล้วผมก็คิดว่ายางรถข้างบนพระรามแปดแตกเครื่องเล่นน่ะลมล้มลงมาแล้วก็มีบาดเจ็บทั้งหมดสามราย
โอ้โหนี่แหละฮะเหตุระทึกที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับ
หลายคนก็บอกว่าโอ้โหครั้งนี้ยังโชคดีนะแค่เจ็บ
แต่ถ้าครั้งต่อไปเกิดตายขึ้นมาทำยังไงฮะ

ที่ตั้งชั่วคราวแบบนี้จัดขึ้นต้นปีบ้างแหละ

กลไกการทำงานของมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมอธิบายให้ดู
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะที่คนจัดเขาบอกว่า
เครื่องเล่นเหล่านี้ส่งตรงมาจากเมืองนอกนะ

เขาบอกเขาตรวจสอบแล้วเขาก็มั่นใจว่าไอ้ที่ส่งตรงมาจากเมืองนอกเนี่ย
เครื่องเนี่ยมันมีประสิทธิภาพนะครับคือเครื่องเล่นหมึกยักษ์เอาตัวนี้นะ
ถูกออกแบบโดยบริษัทแห่งหนึ่งจากประเทศอิตาลี
ตั้งแต่ที่แรกที่มาตั้งคือสวนสนุกลีโอแลนด์ย่านบางนา
แต่หลังจากสวนสนุกลีโอแลนด์ปิดตัวไป
บริษัทแห่งหนึ่งในประเทศไทยได้ซื้อเครื่องเล่นนี้ต่อ
โดยตัดแปลงจากเครื่องตั้งถาวร
ให้ตั้งอยู่บนฐานรถพ่วงเพื่ออะไรคุณ
เพื่อให้ขนย้ายง่าย
เวลาจะย้ายไปจัดงานแต่ละที่แต่ละที่มันก็ง่ายขึ้น ค่ะ

ชมรมคนรักสวนสนุกบอกแบบนี้
บอกว่าคิดว่าข้อมูลจากผู้ผลิต
น่าจะไม่ตรงกับเหมือนดีไซน์หรือการออกแบบ
หรือการปรับเปลี่ยนในปัจจุบันแล้ว
ทีนี้ครับเรื่องของการประกอบและอะไหล่ที่ใช้งานเนี่ย
ต้องมาตรวจตรวจให้รอบครอบ
แล้วทีนี้มีการประกอบหรือมีการเขาเรียกดัดแปลง
อย่างถูกต้องหรือไม่จากที่เป็นเครื่องตั้งถาวร
ให้มาอยู่บนฐานรถพ่วงมันถูกต้องหรือไม่

เขาให้ความรู้มาแบบนี้ลองดูนะ
กลไกการทำงานของเครื่องเล่นนี้
มันจะมีส่วนประกอบคือกลไกเหวี่ยงแขน
คือกระบอกไฮโดลิกแผ่นโลหะ
บอกเฟืองเบี่ยงแขนเนี่ยโอ้โหอันนี้สำคัญมาก
ถ้าหนวดปลาหมึกมันยกขึ้นในตอนแรกกระบอกไฮโดลิก
จะยกแขนทุกแขนขึ้นยกทุกหนวดขึ้น

หยุดการทำงานที่สำคัญแค่นี้เมื่อยกขึ้นแล้วนะครับ
แต่หลังจากนั้นอย่างที่บอกอะไรสำคัญกว่ารู้ไหม

เจ้าเฟืองเหวี่ยงแขนจะเป็นตัวดีเลย
ในการที่จะเหวี่ยงให้มันไปมาไปมาซ้ายขวาวนรอบขึ้นลงอะไรแบบนี้
เป็นหน้าที่ของเฟืองเหวี่ยงแขน

อยู่ตรงกลางนะฮะมีกลไกการทำงานมีเซ็นเซอร์
เมื่อเซ็นเซอร์แตะแผ่นโลหะครบทุกแขนแล้ว
เฟืองเหวี่ยงก็จะเริ่มหมุนจุดยึดแขนไปรอบ
เกิดการเปลี่ยนระยะใกล้ของหนวดปลาหมึกของที่นั่งต่าง
แล้วก็เหวี่ยงแบบขึ้นขึ้นลงแบบนี้นะครับ

ไอ้ตัวเฟืองเหวี่ยงแขน
หรือว่าตัวไฮโดริกในเครื่องเล่นที่เกิดอุบัติเหตุเมื่อคืนนี้

ไม่ได้มีปัญหาแต่มันมีปัญหาตรงไหนรู้ไหมคุณ
ปลายหนวดที่มันติดอยู่กับที่นั่งของเครื่องเล่น
เพราะว่าทางกอทมไปตรวจสอบมาเมื่อเช้า

เพราะว่าท่านรองผู้ว่าเนี่ยท่านลงไปดูเองเลยนะ ครับ
คุณวิศนุทรัพย์สมพลค่ะแล้วก็นางสาวอริยาเพ็งประเสริฐ
เป็นผู้อำนวยการผอเขตบางพลักนี่แหละ
ไปดูค่ะไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายโยธาเนี่ยก็ไปด้วย
แล้วก็มีทางด้านผู้จัดการสวนสนุกเนี่ย
คือนำตรวจสถานที่คือคุณสมชายชัยดี

ไปดูเครื่องเล่นทั้งหมด สิบเอ็ด ชิ้น
ซึ่งเครื่องเล่นทั้งหมดถูกติดตั้งอยู่ภายในงาน

หลังจากมีการตรวจสอบเบื้องต้นกับไอ้เครื่องเล่น
ที่เกิดอุบัติเหตุคือปลาหมึกยักษ์แล้วเนี่ยนะคะ
พบว่าสลักที่เชื่อมแขนของเครื่องเล่น
ที่มันต้องเป็นที่นั่งสี่ตัว
ซึ่งคนต้องขึ้นไปนั่งอยู่บนนั้นถูกไหม
มันหลุด ไม่มีน็อตยึดอยู่ ครับ โอ้โห
แต่ไม่มีน็อตแต่ใช้การเชื่อมแทน

การใช้การเชื่อมก็คือการอ๊อกเหล็กแทนนะฮะ

แต่จริงมันควรจะต้องมีโบ๊ะอ่า

ต้องยึดโบ๊ยึดโบ๊คือต้องมีสลักเกลียว
แต่นี่พอสลักเกลียวไม่มีอยู่
ดันไปเชื่อมไปออกเหล็กแทน
ใช่ จริงมันต้องมีแบบยึดโบ๊กับไอ้นัท

กับสลักเกลียวตรงนี้สำคัญมาก

ทำให้มันไม่มั่นคงแข็งแรงที่จะรับน้ำหนักได้
แล้วประกอบกับแรงที่เหวี่ยงออกไปอีกนะคะ
ทีนี้ทางสภาวิศวกรเนี่ยจะต้องให้มาตรวจสอบ
เรื่องโครงสร้างและกลไกต่างนะคะในตัวเครื่อง

เขาบอกว่ามันมีร่องรอยของการเชื่อมอีกบางจุด
ซึ่งดูแล้วมันไม่สอดคล้องกับ
ความถูกต้องทางคู่มือทางวิศวกรรม นั่นสิ
แล้วพบว่ามีการซ่อมแซมมาโดยตลอดซะด้วยค่ะ
แสดงว่าเคยอาจจะแบบเสียชำรุดแล้วก็ซ่อมแซม

จะจัดงานถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมเนี่ย
ก็จะไม่ให้เล่นแล้วเจ้าเครื่องหมึกยักษ์เนี่ยนะฮะ
แต่อีกตัวคุณที่คนที่เข้าไปเล่นบอกว่าโอ้โหไอ้ตัวนี้มันเสียวมาก
เราลองเปิดคลิปไอ้พึ่งบินให้อีกทีดิ

มันเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงแล้วมันมีแรงเหวี่ยงแบบนี้นะคะ

เดี๋ยวคือท่านรองผู้ว่าบอกว่าตรวจสอบ
คือตอนแรกไปถึงมันต้องดูด้วยตาเปล่าก่อนไง
แต่เห็นแล้วแหละขนาดดูด้วยตาเปล่าก็รู้แล้วว่า สองสาม จุด
มีลักษณะที่มีเครื่องเล่นเข้าข่ายสุ่มเสี่ยงไม่ปลอดภัย
แต่เครื่องนี้เดี๋ยวต้องตรวจสอบอย่างละเอียด
ต้องรอทางสภาวิศวกรมาตรวจสอบนั่นแหละค่ะ
แต่เบื้องต้นเท่ากับว่าสองตัวถูกปิดไปก่อนนะ
พึ่งบินปิดชั่วคราวต้องตรวจสอบ
และอาจจะเปิดให้เล่นอีกวันสองวัน
ส่วนเจ้าหมึกยักษ์ปิดถาวรเลย
ใช่เพื่อความปลอดภัยฟังเสียงท่านรองผู้ว่าหน่อยละกันค่ะ
เขาเรียกตัวตัวยึดหลุดไอ้สลักหลุดออกมา
หลุดออกไปทำให้แขนมันแกว่งออกมาไอ้ตัว
ถ้าดูโครงข้างหลังเนี่ยก็จะหลุดคือหลุดอะ
คือจากจากตัวน็อตที่ยึดมันหลุดสลักหลุด
แต่จากดูที่ตัวดูด้วยสายตาเปล่าเมื่อกี้เนี่ย
ก็คือตัว ตัวยึดเนี่ยในเดิมเนี่ยมันควรจะมีตัว นัทโบไว้ยึดไว้
แต่เนี้ยตัวไอ้ที่หลุดไปอะนัทโบทไม่มีแต่ว่าจะเชื่อมแทน

มันมีเพจมันมีนัดไอ้น็อตไว้ยึดอยู่ใช่ไหมครับ
ตัวโบยึดตัวโบยึดเนี่ยแต่ไอ้ไอ้ไอ้ท่อนที่หลุดไปอะโบไม่มี
แต่ว่าเขาใช้เพจพินเชื่อมเป็นเหล็กแทน

ส่วนผู้อำนวยการเขตบางพลัดก็ยืนอยู่ข้าง
ใช่ค่ะท่านผอเขตบางพลัดท่านบอกเลยว่า
คือปิดไอ้เครื่องเล่นหมึกยักษ์นี้ไปก่อน
แต่อย่างที่คุณบุ๊คบอกเมื่อสักครู่พึ่งบินเนี่ย

เพราะมันจะต้องไปตรวจสอบให้ละเอียด
เนื่องจากโอกาสเกิดอุบัติเหตุก็มี

ใช่คืออีกเก้าตัวมันก็จะเป็นพวกชิงช้าสวรรค์
เป็นไวกิ้งอันนี้เปิดให้บริการตามปกติ
แต่ ยังไงก็ต้องตรวจเช็คคุณแม้ว่าจะเปิดก็ตามครับ
และเดี๋ยวต้องรายงานให้ทางเขตทราบก่อนด้วยนะคะ

คือเขาจัดถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้
ก็ยืนยันว่ามีการขอใช้อนุญาตใช้พื้นที่เนี่ยถูกต้องนะคะ
จัดที่สวนสนุกกลางก็อย่างที่บอกเนี่ยสะพานพระรามแปดนี่แหละค่ะ
เป็นไปตามระเบียบพรบเครื่องเล่นนะคุณนะ
คืออย่างนี้ฮะงานนี้ต้องแยกสองส่วน
ส่วนของการจัดงานโดยรวมเช่นการขอสถานที่
ไม่ว่าจะเป็นตามร้านค้าร้านเครื่องเล่นอะไรต่าง

นี่คือส่วนของการจัดงานในภาพรวม
อันนี้ไม่ผิดข้อกฎหมายใดขออนุญาตอย่างถูกต้อง
ส่วนเรื่องของเครื่องเล่นเนี่ยนะฮะ
เครื่องเล่นของสวนสนุกมันเป็นคนละพาร์ทคนละส่วนกัน
ที่ต้องไปตรวจสอบทางเจ้าของเครื่องเล่นที่เอามาติดตั้ง

แต่เครื่องเล่นอาจจะมีต้องตรวจสอบและยุติอยู่บ้างนะครับ

ทีนี้ทางด้านผู้จัดการแล้วก็คนเช่าสถานที่

ที่บอกว่าจริงวันนี้เป็นคนนำตรวจเองด้วย
รับแบบนี้มันมีการซ่อมแซมเครื่องเล่นจริง
ก็เป็นการซ่อมแบบเชื่อมเหล็ก
ตามที่ท่านรองผู้ว่าบอกเมื่อสักครู่นั่นแหละ

ยอมรับว่ามันไม่ได้เป็นไปตามขั้นตอนหลักวิศวกรรมค่ะ
โดยปกตินะครับก่อนที่เราจะทำการเปิดให้บริการกับลูกค้านะครับ
เราจะทำการเข้ามาตรวจเช็คทุกวัน
และก่อนจะเล่นจริงเนี่ยเราจะมีการเทสระบบทุกวัน
เพื่อดูอาการหรือว่าดูปัญหาของเครื่องเล่นว่ามีผิดปกติหรือเปล่าของทุกวัน
แต่มันสอดคล้องกับการที่ผู้รองผู้ว่ามาตรวจไหม
กับไอ้ที่เขาระบุว่าอาโบ๊มั่งเชื่อมมั่งเนี่ย
มันสอดคล้องกับที่ผู้ว่าตรวจไหมกับการที่เกิดอุบัติเหตุ
ผมอาจจะจะไม่ชัดเจนในเรื่องข้อมูล
ต้องให้ทางวิศวกรในส่วนที่ดูแลอยู่มาตอบดีกว่า
ผู้จัดการเขาบอกว่าในอดีตเขาก็ไม่รู้

แต่ว่าอย่างที่บอกไปซ่อมแซมผิดจริงโดยใช้การเชื่อม
นักข่าวก็ถามโอ้พี่ทำไมไม่ใช้การโบ๊ะล่ะ

เขาบอกอันนั้นต้องย้อนกลับไปดู
เรื่องของการซ่อมแซมครั้งก่อนตอนที่เขายังไม่มาทำงานนะครับ
แล้วก็เครื่องเจ้าหมึกยักษ์ตัวนี้นะฮะ
คืออายุสิบกว่าปีแล้วนะหลังจากนำเข้ามาจากอิตาลีนะฮะ

หมึกยักษ์มีสองตัวนะในบริษัทของเขาเนี่ยนะฮะ

ปีหนึ่งจะออกงานสักห้าครั้ง

นอกจากเกิดอุบัติเหตุที่คนที่ขึ้นไปเครื่องเล่นเนี่ย
เขาอาจสะดุดล้มเองหรืออะไรกระแทกเอง
อันนั้นอุบัติเหตุเล็กน้อยนะครับ

ก็ต้องตรวจสอบต้องรอบครอบนะฮะ

แต่ครั้งหน้าอาจจะมีคนเสียชีวิตได้นะ

ต้องตรวจสอบทุกครั้งที่คุณมาจัดงานในแต่ละที่เลย
แล้วก็ในต่างประเทศเนี่ยเครื่องเล่นลักษณะแบบนี้
มีคนเสียชีวิตมาแล้วนะคะตกจากเครื่องเล่น
รองผู้ว่ากอทมบอกว่าเดี๋ยวจะถอดบทเรียน
ส่วนคนเจ็บสามคนอยู่สองโรงพยาบาล
ใช่ค่ะอยู่ที่โรงพยาบาลสิริราชนะคะ
จริงคือญาติทางหมอบอกว่าให้กลับบ้านได้แล้ว

อีกสองคนเนี่ยรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอยู่

ทางรองผู้ว่ากอทมก็จะไปเยี่ยมนะครับ
ถ้ามีความคืบหน้าในเรื่องของเครื่องเล่นสยองเนี่ย
เราจะเอามาให้คุณผู้ชมได้ทราบกันต่อนะครับ